แต่พูดถึงเรื่องของคนเลี้ยงสัตว์

เจ้าของทุกคนรักสัตว์เหมือนกันหมดคุณผู้ชม
แล้วอย่างนี้ต้องบอกว่าเห็นใจคุณพี่คนนี้มากเลย

เขาเลี้ยงแมวพันเปอร์เซียเอาไว้คุณผู้ชม
แต่ว่าแมวของเขาหายออกจากบ้านไป
เขาก็เลยออกประกาศช่วยตามหาแมวหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมประกาศแผ่นใหญ่เลยว่าตามหาแมวหาย
เห็นไหมคะเป็นแมวพันเปอร์เซียขนยาว
สีลายแบบเทาดำอย่างนี้

ศเมียน่ารักมาก คุณยาดายะลังนะคะ ค่ะ
หรือว่าคุณเปิ้ลอายุยี่สิบหกปี
เธอเป็นชาวตำบลอุทัยใหม่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
คือย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
แมวพันเปอร์เซียอายุหนึ่งปี
เพศเมียชื่อนาเซียของเธอ
ออกจากบ้านไปแล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลย
คือปกติอะค่ะคุณเปิ้ลบอกว่าเจ้านาเซียเนี่ยนะคะ
น้องจะชอบออกมาเดินเล่นบริเวณหน้าบ้านอยู่แล้วเป็นธรรมดา
หรือว่าถ้าออกจากบ้านเนี่ยก็จะไปไหนไม่ไกลอะ
ก็จะอยู่แถวบ้านคือคุ้นเคยกันดีใช่ไหม

แต่คราวนี้นาเซียออกไปแล้วหายไปเลยอะ
ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบนาเซียไม่กลับมาบ้าน
แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปอยู่ที่ไหนยังไง

แล้วตอนนี้คุณผู้ชมน้องเปิ้ลเขาบอกว่าตัวเขาเองกินไม่ได้
นอนไม่หลับเลยเพราะว่าเขาคิดถึงน้องแมว ค่ะ
จริงคนเลี้ยงเจ้าของสัตว์หายไปโอ้โหเครียดนะ
เป็นกังวลนะไม่รู้มันจะเป็นตายร้ายดียังไง
เธอก็เลยตัดสินใจคุณดูป้ายประกาศก่อน
ทำป้ายประกาศอันใหญ่ติดเอาไว้แบบนี้เลย
บอกว่า เผื่อมีใครผ่านไปผ่านมาแล้วจะมาเห็นป้ายประกาศ
หรือเห็นน้องแมวเจ้านาเซียตัวนี้หน้าตาแบบนี้
หวังว่าจะพาน้องกลับมาคืนนะคะ
เขาบอกว่าเขามีรางวัลให้กับคนที่พบแล้วก็พาน้องกลับมาคืนด้วย
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณเปิ้ลเจ้าของแมวกันค่ะ
เริ่มแรก ให้รางวัลนะคะ สองพัน บาท
นะคะแล้วก็ พอ วันสองวันก็เพิ่มเป็นห้าพัน
แล้วก็ล่าสุดตอนนี้เพิ่มเป็นหนึ่งหมื่นค่ะสำหรับรางวัลผู้ที่พบเห็นแมวนะคะใช่ก็อยากให
ใครที่เห็นหรือว่าน้องแมวหลงไปอยู่ที่บ้านใคร
ก็อยากให้นำเอามาคืนที่บ้านนะคะ

เลี้ยงมาก็ผูกพันมากค่ะ โอ้

น้องใบตองเห็นบอกว่าตอนนี้ก็ต้องเพิ่มรางวัลแล้วนะ
คุณเห็นไหมตอนแรกประกาศไปว่าให้เงินรางวัล สองพัน บาทสำหรับคนที่พบเจอนะ
พอวันที่สองเพิ่มแล้วกันเป็นห้าพันบาท
ล่าสุดวันนี้นะคะตอนนี้นะคะเพิ่มรางวัลเป็นหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
สำหรับคนที่พบเห็นน้องแมวแล้วก็เอาน้องแมวมาคืนนะคะ
จริงต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าใครพบเห็นหรือใครเอาไปอะ
เอามาคืนเขาเถอะนะต่อให้ไม่เอาตังค์ก็ได้หรืออะไรก็ได้คุณ
เพราะเราเห็นใจนะคนที่เขาเป็นเจ้าของ
แมวหายไปทั้งตัวตัวเองเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
ห่วงก็ห่วงว่ามันจะเป็นตายร้ายดียังไงคุณนึกออกไหม
เพราะฉะนั้นใครพบเห็นน้องแมวหรือใครที่เอาไปแล้วรู้ว่าเจ้าของเขาคือใคร
คุณเอามาคืนนะคะนะเข้าใจว่ามันน่ารักหรืออะไรอย่างนี้
แต่ว่าเจ้าของเขาเลี้ยงมาเขาก็รักของเขาเหมือนกัน

คือธรรมชาติของแมวเปอร์เซียผมเคยเห็นนะ
มันบางทีมันจะไม่ค่อยได้ออกไปนอกบ้านสักเท่าไหร่
มันไม่ค่อยสนเหมือนแมวไทยนะ